ว่าปีนี้นะสีแดงใส่ไม่ได้เพราะว่าวันไหว้คือวันที่สามสิบเอ็ดมันตรงกับวันจันทร์
แล้วตามการพยากรของหลายคนที่เขาเป็นโหราศาสตร์บอกว่าวันจันทร์สีแดงมันคือกรกินี
โอ้ใส่สีแดงวันจันทร์มันจะเป็นหายนะ
จริงวันจันทร์ต้องเหลืองแต่ถ้าสายแดงคือกรคินี
ใช่คือตามพยากรที่ในโซเชียลเป็นแบบนั้นคนก็แชร์ต่อว่า
โอ้โหแสดงว่าตุดจีนปีนี้จะใส่กี่เผาสีแดงไม่ได้ใช่ไหม
เออทำยังไงแล้วแล้วตู่จีนสีที่มันมงคลก็ต้องเป็นสีแดงใช่ไหม
ทีนี้คนก็เริ่มกังวลกันแล้วก็ต้องไปถามหมอช้าง
หมอช้างว่ายังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าอะไรก็บรรดาสายมูทั้งหลายแบบเอาละว่ะและตุจีนความมงคลมันต้องสีแดงสีทอง
แล้วทำไมมันมีข่าวในโซเชียลว่าปีนี้ตรุษจีนใส่สีแดงไม่ได้

เพราะมันไหว้ไปตรงกับวันจันทร์อะไรแบบนี้หมอช้างบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะ
มันเป็นเฟคดวงบนโลกออนไลน์ที่พยายามจะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา
ทำให้คนเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วมันเป็นการบิดเบือนวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายาวนาน
เอาอย่างนี้ละกันเอาอย่างนี้ก่อนวันตรุษจีนมันตรงกับวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ
ซึ่งวันอังคารเนี่ยนะสำหรับสีที่มันไม่เป็นมงคลประจำวันคือโทนขาวโทนเหลือง
ส่วนที่หลายคนกังวลว่าวันไหว้คือสามสิบเอ็ดมกราคมซึ่งตรงกับวันจันทร์เนี่ย
ตามข่าวที่มันออกมาเนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นกรากินีต่อวันจันทร์
คำถามคือแล้วเราใส่สีแดงไหว้เจ้าวันจันทร์ได้ไหมสามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย
หมอช้างบอกแบบนี้ว่าเทศกาลจุจีนไม่ว่ามันจะไปตกวันไหน
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะใส่สีแดงได้หมดเลย
เพราะตำราของสีมงคลตามวันต่างมันคนละตำรากันกับความเชื่อของเทศกาลตรุษจีน
ไม่นิยมเอาตำราสีเฮงตามวันมาเชื่อมโยงกับเทศกาลตรุษจีน
ไปฟังหมอช้างอธิบายเอาไว้เมื่อวานนี้กับรายการข่าวใส่ไข่นะครับ
วันที่สามสิบเอ็ด น่ะวันที่ สามสิบเอ็ด เขาเรียกว่าวันไหว้เขาไม่ เรียกวันตรุษจีน วันตรุษจีนน่ะหรือวันเที่ยวเนี่ยคือวันที่หนึ่งกุมภา แต่เนี้ยวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยบังเอิญมันเป็นวันจันทร์บางคนว่าแล้ววันจันทร์ก็ห้ามใส่สีแดงมันจะใส่สีแดงไหว้เจ้าได้ไหม คือจะบอกอีหนุ่มอี ชั่ว อืม อื มอืม อืม
ว่าไอ้ตำราเนี้ยเขาไม่ได้เอามาใช้กับตรุษจีนให้ให้ให้สบายใจใครมีเสื้อแดง

จะมีเรื่องราวไม่ดีไม่เป็นไร

อีกสิ่งหนึ่งที่หมอช้างบอกทิ้งท้ายเอาไว้
ไอ้เสื้อที่เราใส่กันไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม
มันเป็นแค่สีภายนอกที่เราใส่
แต่สิ่งที่มันสำคัญคือใจคุณ

ใจคุณเบิกบานแค่ไหนกับเทศกาลจุดจีนคือ
คุณรำลึกถึงความกระตันยูอากงอาม่าหรือบรรพบุรุษอะไรตาม
วัตถุประสงค์เทศกาลตรุษจีนมันอยู่ที่ใจมากกว่า
มันจะทำให้ความเห็งการเริ่มต้นใหม่
อยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่ใจเรามากกว่า
ไอ้สีข้างนอกมันอยู่ที่แต่ละบุคคล

สีแดงมงคลสีทองความเห็งร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไป
สรุปคือตรุษจีนปีนี้ถึงแม้วันไหว้จะตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด

ตรุษจีนเนี่ยผู้ใหญ่ต้องให้เงินเด็กแต๊เอียเด็ก